ถูกต้องฮะเอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
นี่ฮะ คลิปต้นทางเขาทำมาแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ใช่ค่ะ เจ้าของบ้านทำมาฮะ แล้วก็
ถามชาวเน็ตทางสื่อสังคมออนไลน์บอกถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไง ไปแจ้งความแล้วตำรวจให้แค่ลงบันทึกประจำวันยังไม่ดำเนินการอะไรให้นี่เข้ามาอย่างนี้เลยเงื้อมาอย่างนี้เลย ค่ะ
เขาต้องเดินหนีอย่างนู้นเลยนี่ฮะสุดท้ายเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็เดินออกไปนะฮะไม่ได้ไม่ได้มีเหตุการณ์บาดเจ็บอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าเจ้าของบ้านเขาบอกว่าแต่นี่ก็บุกเข้ามาขนาดนี้เลยนะใช่นี่อันนี้ภาพที่เป็นภาพจากกล้องหน้าบ้านนี่ฮะโอ้โหมิดดาบนี่ยาวสักเมตรหนึ่งได้นะครับฝั่งเจ้าของบ้านเนี่ยกำลังนอนดูทีวี
นี่เขาต้องลุกหนีอย่างนี้เลยนะครับโวยวายโวยวายอยู่เงื้อดาบเหมือนแบบจะทำร้ายเขาแล้วก็เดินออกไปเจ้าของบ้านเอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะก็เอามาโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับแล้วก็ถามว่าเออจะให้เขาทำยังไงดีนะตอนนี้เนี่ยใครรู้เรื่องกฎหมายเนี่ยช่วยบอกหน่อยช่วยแนะนำหน่อย ทั้งแม่ของเขาลูกหลานที่บ้านไม่กล้าอยู่บ้านกันแล้ว
ทะเลาะกับลูกเมียนะแล้วส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้าน
คุณวิศนุบอกผมก็เข้าไปเตือนน้า แล้วก็บอก
น้าก็ท้าทายกลับมาบอกจะแจ้งก็แจ้งไปเลย

แล้ววันถัดไปเนี่ยตำรวจก็มาตรวจสอบที่บ้านน้าลักษณะมาว่ากล่าวตักเตือน
ก็เลยเชื่อว่าน้าอาจจะไม่พอใจหรือเปล่า
ก็เลยถือมีดเนี่ยบุกเข้ามาที่บ้านอย่างนี้
ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยเลยนะฮะ
ไปแจ้งความแล้วแต่เจ้าหน้าที่ให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เท่านั้น

อยากให้ตำรวจเนี่ยมาดำเนินคดีกับคนที่บุกเข้ามาหน่อย
ถึงที่สุดนะครับเอา คนคนนี้ทำผมเจ็บปวดมาหลายครั้งแล้ว เดี๋ยวต้อง รอฟังทางตำรวจเขาด้วยนะฮะที่

เราก็ถามไปยังผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะ
เป็นเรื่องในครอบครัวความจริงบ้านเขาอยู่ติดกันบ้านของคุณวิศนุเจ้าของคลิปอยู่
ข้างหน้าบ้านของคนที่บุกเข้ามาเนี่ยอยู่ข้างหลัง
มูลเหตุก็เป็นปัญหาในครอบครัว
แต่เรื่องนี้ไม่มีใครมาแจ้งให้กับผู้ใหญ่บ้านทราบนะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็เลยไม่รู้ว่าข้อมูลเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่

เนี่ยเดี๋ยวคงต้องไปตรวจสอบกันอีกทีหนึ่ง
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาหน้าจอไทยรัฐทีวี

ถ้าเจ้าของบ้านเขามีอาวุธแล้วเขาสู้ล่ะ